เอาเราไปดูกรณีนี้ ญาติวิงวอนเลยคนขับรถกระบะคุณมารับผิดชอบเถอะ
ชนมอเตอร์ไซค์เขาเนี่ยนะครับอยู่ที่บ้านแท่นชัยภูมินะครับ
โอ้โห คนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นครับ
มอเตอร์ไซค์ค่อยเหมือนฝนตกด้วยถนนเปียกนะครับ
เปิดที่ปัดน้ำฝนด้วยนะครับมอเตอร์ไซค์เริ่มออกขวาไปแล้ว

ปื๊ดปื๊ดปื๊ดพยายามเหยียบแล้วกดเบรกแล้วกดไม่อยู่คุณผู้ชมฮะ
อ้าวแล้วไม่หยุดเลยเหรอนี่ครับตรงนี้คือถนนนะครับ
ทางออกจากตัวอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชายภูมิช่วงเย็นวันที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมา
โมงเย็นครับ รถกระบะสีเทานะครับขับมาชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์แล้วหนีไป
เหตุการณ์นี้นะครับคนขี่มอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ไปรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนะครับรักษาตัวอยู่นานกว่าสองสัปดาห์
เขาเสียชีวิตในที่สุด ทราบชื่อคือนายสมพานผลยิ่งอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
ญาติเขาก็ทำพิธีชาปนกิจนะฮะไปเมื่อวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมา
แต่อยากจะเรียกร้องผ่านสื่อมวลชนนะครับสื่อนะช่วยตามหาหน่อย
คนขับรถกระบะคู่กรณีที่ชนแล้วหนีนะครับก็คือให้มารับผิดชอบนะ
ให้มารับผิดชอบต่อครอบครัวของผู้สูญเสียเขาด้วย ญาตินะครับนำหลักฐานเป็นคลิปนะฮะ
จากกล้องหน้ารถของพลเมืองดีไปแจ้งความไว้แล้วที่สพบ้านแท่นนะ
ใครมีเบาะแสแจ้งหน่อยช่วยเขาหน่อยเบอร์นี้ครับ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง ห้า หก ครับ